คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะฮะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าผู้หญิงหลายท่านขับรถไปคงจะตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก
ใช่ นะขับรถอยู่แถวคลองเจ็ดย่านปทุมจู่ๆผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่หน้ารถมาเกาะพี่ช่วยผมด้วยมีคนตามมาจะฆ่าผม

นี่ฮะมายืนจังก้าแบบนี้ยกมือปลกปลกพี่ช่วยผมด้วยมีคนจะฆ่าผม
แต่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าอยู่ในรถคันนี้แล้วเป็นผู้หญิงนี่คือต้องตั้งสติให้ดีเลยอะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมคิดว่าเราควรทำยังไงเราควรจอดรถ ลงไปคุยกับเขาไปช่วยเขาหรือหรือจะยังไงดีอะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าจอดรถไปเปิดกระจกคุยกันคือเราจะได้รับอันตรายหรือเปล่า

นะฮะทางด้านของเพจ Social Hunter Reborn ครับนำไปโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานย่านคลองเจ็ดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะผู้หญิงคนที่ขับรถมาจู่ๆเนี่ยผู้ชายเสื้อส้มเนี่ยเกงขายาวเนี่ยนะไปยืนอยู่หน้ารถ แล้วก็เกาะอยู่อย่างนั้นยกมือไหว้พี่ๆช่วยผมด้วยครับ มีคนจะตามมาฆ่าผมพี่ช่วยผมด้วยพูดอยู่อย่างนั้นนะฮะแล้วที่สำคัญนั้นเดินมาข้างๆพยายามเปิดประตูรถด้วยนะครับแต่โชคดีผู้หญิงคนนี้

โพสต์เพื่อเตือนภัยนะให้ผู้หญิงที่ขับรถคนเดียวระวังกันด้วยแล้วก็อยากฝากตำรวจว่าลงไปกวดขันหน่อยไม่รู้ผู้ชายคนนี้เขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่ามีคนจะมาฆ่าเขาจริงไหมหรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครมาอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน